เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับเรื่องราวของสองพี่น้องที่ต้องเจอวิกฤตจนทำให้สูญเสียขาแต่ทั้งสองไม่ได้สูญเสียความหวังยังเติมเต็มความรักเพื่อเป็นพลังใจให้กันและกัน
ต้องตัดขาเกิดจากสาเหตุมดกัด หมอบอกว่าคุณแผลติดเชื้ออย่างรุนแรงมันเขียวไปยันหน้าแข้งแล้วก็ต้องตัด หลังจากนั้นป้าทัศน์ประสบอุบัติเหตุตัดไปแค่ไหนครับ
เนี่ยเปิดให้ดู พอนึกถึงคำพี่สาวต้องสู้นะฮะถ้าไม่สู้อะแม่เราจะอยู่ยังไง โถแม่คุณ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

เป็นอวัยวะสำคัญของร่างกาย แต่ก็ไม่สำคัญไปกว่าหัวใจที่สู้และเข้มแข็ง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
คนที่สอง คือน้าชื่อหนูเพียร อายุหกสิบปีเขาเป็นโรคหอบค่ะ
คนที่สามก็คือป้าชุติมาเอง มีอาชีพทำหมูกระจกขายนี่แหละ
ทอดหูกระจกหาเลี้ยงครอบครัวก็พออยู่พอกินค่ะ
เมื่อปีห้าหนึ่งป้าปวดหลังมากมากจนแบบลุกไม่ได้เดินไม่ได้
ปวดจนทนไม่ไหวก็เลยไปหาหมอ
สรุปแล้วเป็นมะเร็งกระดูกสันหลังต้องได้รับการผ่าตัดอย่างอย่างด่วน
น้าสงสารลูกเขาป่วยเป็นมะเร็งที่ร่าง
ก็ผ่าตัดเอาคอออกจากรัง

ท้อท้อมากตอนนั้น
ปีเต็มๆที่อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ลุกขึ้นสู้ต่อ
เพราะถ้าเราไม่ทำแม่ก็แม่ก็ไม่มีคนดูแล

ก็ปลูกมะเขือไว้กินข้างบ้าน
ก็ไปพวนดิน
มดคันไฟมากัดที่เท้า
มันก็เกิดอาการบวมและคันมาก

พอได้สองวันเราก็ไปหาหมอ
หมอบอกว่าป้าแพ้น้ำลายมด
ต้องขูดเนื้อหลังเท้าออกเหลือแต่กระดูก

ต้องตัดขาแค่หน้าแข้ง

ถ้าให้ค่าเขาได้อยากจะให้เขาเลย

วันหนึ่งพี่สาวมาเยี่ยม
เราก็หันหน้าหนีไม่อยากคุยกับพี่สาว

เป็นพี่ของชุติมา

ว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก
อย่างน้อยเราก็เหลือขาอีกข้างหนึ่ง

เขาต้องตัดขานะ ข้างขวาเหมือนกัน เราสองคนเป็นพี่น้องไม่มีขาขวาทั้งคู่
ขาเทียมที่ได้มาใช้ประมาณ ห้าหก ปีแล้ว ทีนี้มันเกิดอาการเสื่อมมันค่อยจะหลุดจากบล็อกอยู่บ่อยๆ
ก้าวไปอย่างเงี้ยกลัวหลุด ในที่สุดมันก็หลุดจริงๆ
ขาป้าปักลงพื้นแล้วมันบวมขึ้นมาเจ็บมากๆเลย
สงสารเขาเจ็บขาก็อยากจะให้เขาได้ขาปลอมเดินได้ไปได้มาไหนได้
ชื่อเอกครับเป็นลูกของแม่สุทัศน์ครับ

มันใหญ่ก็หนักยกไม่ขึ้นเดินลากขาไป
ปัญหาในการสวมขาเทียมเนี่ยมันจะหลุด
ใช้เป็นระยะหนึ่งแล้วเบ้าที่ใส่ลงไปมันอาจจะหลวมแล้วก็ทำให้ขาหลุดง่าย
แล้วก็มีการกดทับเวลาทิ้งน้ำหนักลงไปที่ขาอย่างเงี้ย
ก็จะเกิดอาการเจ็บแล้วก็มีแผล ให้หายเป็นๆอยู่เงี้ย
ก็อยากได้ขาเทียมครับที่ที่ดีกว่าเดิมไม่อยากให้เขาเจ็บ

ตอนนี้น็อตมันหายหมดแล้วใช้ลวดมัดไว้
ขามันไม่เสมอกันมันเก่า
พอวอคเกอร์ล้มกระดูกสันหลังก็เริ่มมีปัญหา
ปวดยอกร้องไห้ทุกวันมันปวด
ความคับข้องใจตอนนี้นะเราไม่มีขา
แล้วเราต้องใช้วอคเกอร์ทุกวัน แล้วก็เราก็ล้มบ่อย
ป้าก็เลยตัดสินใจเขียนจดหมายไปรายการเกมต่อชีวิต
เพื่ออยากได้ขาเทียมสักอันจะได้ทำมาหากินได้

ดีใจมาก ได้ขาเทียมแล้วจะได้ทำงาน
หาเงินเลี้ยงแม่หนู อยากบอกแม่ว่ารักแม่มาก
อยากเป็นกำลังใจให้ให้น้องสาวลุกขึ้นมาสู้อีกที
ให้น้องมีพลัง พลังก็เกิดจากความรักครอบครัวช่วยกัน รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวป้าชุนะครับจากจังหวัด
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับป้าหนูเพียนถึงได้เข้ารายการไม่ได้
โรคหอบตอนจะขึ้นรถมาเนี่ย
เขาหายใจไม่ออกทางโรงพยาบาลก็เอารถมารับ
แล้วเขาก็ต้องใส่อันนี้ที่ หายใจ เครื่องช่วยหายใจ
วันนี้ครอบครัวเลยเหลือสามคนด้วยกัน
แต่ไม่เป็นไรนะก็จะสู้เพื่อป้าหนูเพียนด้วยนั่นแหละ

เป็นลูกน้องสาวแม่ก็คือน้า
แต่ที่บ้านจริงแล้วเนี่ยก็คืออยู่เนี่ย

เขาเป็นโรคประจำตัวก็คือโรคหัวใจ

ชู้จ๋าเรามาคุยกันเรื่องอาชีพดีกว่า
ตอนนี้ป้าชูทำหมูกระจกเหรอครับ

ตอนที่ร่างกายยังปกติดีอะครับ

หักค่าใช้จ่ายแล้วเราก็จะเหลือประมาณสี่

เช้ามาก็ทำของไปขาย
พอบ่ายสองโมงก็หมดแล้ว
จะยากดีมีจนนะคุณผู้ชมนะ

ร่างกายมันพร้อมที่จะทำงานได้

มันมีวิกฤตแรกที่เข้ามาในชีวิต

นั่นก็คือเป็นมะเร็งกระดูกสันหลัง

ต้องตัดสันหลังทิ้งสองข้อ
โอ้โหพอได้ยินนั่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ

พอผ่าตัดได้ประมาณสองเดือน

ทีนี้กระดูกสันหลังกับเอวเนี่ยมันก็บวมขึ้น

เราต้องกลับไปผ่าตัดเอาเหล็กออก

คุณต้องเอาเอากระดูกสะโพกของคุณข้างขวาเนี่ยไปโรย
กระดูกสันหลังติดกันก็อยู่ได้ทุกวันนี้
แต่ตอนนี้อาการก็เริ่มแย่

มันส่งผลกระทบต่อการทำงานการใช้ชีวิตไหมครับ
ส่งผลแน่นอนเพราะเราไม่ปกติ

วิกฤตยังไม่จบเท่านั้นในชีวิต

มดคันไฟที่ตัวแดงเดินตามดินนะคะ
มันกัดอยู่เจ็ดแปดตัวแค่นั้นแหละ

คันแล้วก็บวมแดงขึ้นมา
พอได้สองวันก็มันบวมแดงผิดปกติแล้ว

หมอบอกว่าเนี่ยคุณต้องขูดเนื้อหลังเท้าออกให้หมดแล้ว

ขูดหลังเท้าแล้วได้สองวันแผลมันเกิดอาการเขียว

หมอบอกว่าคุณแผลติดเชื้ออย่างรุนแรง
มันเขียวไปยันหน้าแข้งแล้ว

ตัดแค่หน้าแข้งตั้งทุกวันนี้

เห็นน้องไม่มีขาแล้วตอนนั้นป้ารู้สึกยังไง?
เสียใจค่ะ เสียใจอยู่เลย ขอปลอบน้องว่าไม่ต้องเสียใจให้ตั้งสติมีกำ
ใจพี่มาเยี่ยมแล้ว แต่อยู่มาไม่นาน
คุณหลังจากนั้นป้าทัศน์ประสบอุบัติเหตุ ไปโดนรถชนเหรอครับ ใช่ ใช่โดยแตน กลาง
คนต่างไม่ไม่เห็นกันยังไม่ทันถึงเส้นที่จะเลี้ยว
เขาก็เหยียบเหยียบตรงนี้เดือนนี้

ถ้าแผลไม่ดีก็ติดเรื่อยตัดเรื่อย
พอถึงตรงนี้มันหายดีเขาก็หยุดตัด

ทัศน์ยังมีกำลังใจดีใช่ไหมครับตอนนี้

ตอนนั้นเอกไปไหนอยู่ที่ไหนแล้วรู้ข่าวได้ยังไง?

อยู่ที่โรงงานผลิตอุปกรณ์รถยนต์นะครับผม
ตอนนั้นผมพอผมได้ฟังผมก็ตกใจ
ก็ตัดสินใจครับกลับบ้าน
ณเวลาที่ได้ข่าวเลยช่วงช่วงเช้าหกโมงเช้านะครับ

แล้วผมก็กลับบ้านมาตอนนั้นก็ในใจก็อธิษฐานบอกว่า
ถ้าเกิดแม่ผมรอดคราวนี้ผมจะกลับมาดูแลแม่
ตอนนั้นหมอก็บอกว่าคนไข้จะต้องผ่าตัดด่วน
เพราะว่าเสียเลือดมากแล้วก็กระดูกช่วงขาเนี่ยแตกละเอียด
เขาบอกว่าการผ่าตัดมันมีโอกาสที่จะแม่จะเสียชีวิตเหมือนกันครับตอนนั้น
แล้วเห็นบอกว่าหนูก็ทำตามที่ได้บนบานเอาไว้

ครับตั้งแต่วันที่รู้ว่าโดนรถชนก็คือรู้รู้เลยว่า
ต้องพักฟื้นนานมากก็เลยตัดสินใจออกเลย

ทัศน์จำความรู้สึกครั้งแรกที่ตื่นมาได้ไหมครับหลังการผ่าตัด
ตอนนั้นฟื้นมาก็มาเห็นขาตัวเองแล้วก็ไม่อยากมองแล้ว

ตั้งสติได้ก็ ไม่มีแต่เราหรอกคนอื่นเขาก็เป็นเหมือนเราเยอะแยะไป
เราต้องสู้ ให้หายไว
แล้วอะไรคือกำลังใจที่ดีที่สุดของป้าทัศน์
ลูกไปอยู่ใกล้ยังไงก็ต้องสู้ให้หายไวๆอย่างเดียวสู้อย่างเดียว
อยู่ใกล้ว่าต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้
สรุปว่านะป้าทัศน์นะครับ
ในขณะเดียวกันป้าชุเห็นป้าทัศน์โดนตัดขา
กลายเป็นซุดไปอีกยังหลุดออกมาไม่ได้
เขาให้ยังไงพอหลังจากที่ได้ยินคำนี้จากปากป้าทัศน์แล้ว
ชุถึงได้บอกว่าเอ้าสู้ก็สู้วะ
ต้องทนต้องสู้คนอื่นเขาก็เป็น นะฮะ
ใครเลือกเกิดไม่ได้หรอกต้องสู้นะฮะถ้าไม่สู้อะ
แม่เราจะอยู่ยังไง แม่เราก็ยิ่งเสียใจเยอะ
มันเหมือนได้สตินะครับคุณผู้ชมมันก็เลยฮึดขึ้นมาเลย
ใช่พอนึกถึงคำพี่สาวแล้วก็แม่
แม่เนี่ยไม่อยากให้เราตัดเลยเขาบอก ถ้ากูเปลี่ยนขากูได้
กูจะให้มึงเลย นี่แหละ ที่ที่สู้ต่อมาเนี่ย
หลังจากวันนั้นมานะครับคุณผู้ชมครับนั่งโศกสรรอยู่อย่างนี้
ไม่ได้ช่วยชีวิตที่ดีขึ้นเลย ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นป้าชุคนเดิม
ใช่จ้ะ แล้วก็เริ่มทำงานเลยขายหมูกระจกเลย ใช่ค่ะ
และวิธีการทอดการสู้ของป้านะครับบอกเลยบอกว่าไปด้วยวอคเกอร์
ใช่จ้ะ ป้าได้ดูอะ แล้วป้าทำยังไงอะ ทำได้เหรอครับ
ทำได้ เอาสิเอาสิ เดินไปนะปั๊บนี่ปั๊บเขาให้นี่
นะครับไปเข้าไปอย่างนี้ ใช่อย่างนี้แล้วก็เวลาทอดหมูกระจกก็
มีกระทะอย่างนี้เราก็คน จ้ะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคุณผู้ชมนะ
ขอบคุณมากนะป้าไปพยุงเข้าไป คือเมื่อกี้เนี่ยเห็นเนี่ย
คือคล่องแล้วนะแต่อีตอนที่ใหม่ใหม่เนี่ยมันถึงกับขนาดว่า
พอเหวี่ยงขึ้นไปครับน้ำหนักของการเหวี่ยงมันหงายท้อง
หงายอยู่อย่างนั้นหงายอยู่หลายครั้งมากจนเข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลนอนเลย นี่ผมมีภาพมาให้ดูเฮ้ย
ล้มจากวอคเกอร์เนี่ยนะ ใช่ถลอกปอกเปิกไปแขนหักด้วย
ชุดนั้นอะหนักเลยอะ ใช่ นั่นแหละไอ้หัวหูที่แตกนั่นก็มาจาก วอค เกอร์เนี่ยเหรอ?
หน้าตาหมอทำแผลให้แล้วก็นอนโรงพยาบาลประมาณสองอาทิตย์
แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน ใครจะไปคาดคิดนี่ขนาดแค่ฝึกกับวอลเกอร์นะ
พ่อครับนานแค่ไหนกว่าที่เราจะชินกับว็อกเกอร์
ก็สองสามเดือนนั่นแหละพอได้ขาแล้วก็เราก็ล้มบ้างทุกวันนี้
เพราะไอ้นี่มันพังมันเสื่อมมันขามันไม่เท่ากันแล้ว

ตั้งแต่พฤศจิกาธันวา

แล้วสำหรับขาเทียมล่ะป้าป้าได้มานานหรือยัง

แต่ป้าเนี่ยใช้มาแล้วห้าปี
มันเสื่อมแล้ว มันค่อยจะหลุดออก
เวลาเราก้าวเนี่ยหลุดออกจากบล็อกเลย
แล้วเราก็ขานี้ก็ทิ้มลงไป

ก็ที่เขียนมาในรายการเราเนี่ย
ระหว่างที่ว่าถ้ามันมีขาเทียมขาใหม่เนี่ย

แล้วเราทำมาหากินทอดหมูได้

ทุกวันนี้น้าหนูเพียนน่ะ

ก็มาซื้อกินซื้อใช้ในบ้าน
เห็นว่าป้าเขาก็ไม่ยอมพักอยู่เหมือนกันนะ

เดี๋ยวฉันใช้อาศัยเวลาตรงนี้แหละ
ฉันจะเร่งงานให้ทันเพื่อนด้วย
โดยที่แกก็ไม่ค่อยได้กินข้าวกินปลา

ใช่ผมเห็นตัวแกแห้งมากเลย ตัวแห้ง

เดี๋ยวถ้าวันนี้เทปออกอากาศนะครับหรือว่าตอนนี้ผมขอส่งกำลังใจให้
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงและหายไวนะ

มาถึงหนุ่มน้อยบ้างเอก
แล้วหนูดูแลครอบครัวยังไงกันล่ะตอนนี้
ตอนที่แม่ ประสบอุบัติเหตุใหม่ๆนะครับก็กลับมา
คือต้องดูแลตั้งแต่อาหารการกินอาบน้ำเช็ดตัว

ดังนั้นก็ผมก็มาได้งานทำใกล้ๆบ้าน
อยากได้ที่ทำงานใกล้ๆเพราะว่ามีเวลากลางวันไง

อยากให้แม่มีกำลังใจก็คืออยาก
ให้สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ครับ

คุณผู้ชมต้องเล่าความจริงเลย
สมัครมาในรายการนะฮะ

ก็ช่วงนั้นเขียนกว่าจะเสร็จนะ

มันเป็นจดหมายที่ใช้เวลาเขียนยาวนานที่สุด

เขียนไปร้องไห้ไปไงคุณคุณชยา

หยุดเขียนต่อเขียนไม่ได้
ไม่รู้จะไปวางตรงไหนแล้ว
แล้วพอวันนี้ได้มารายการแล้วอะครับ

รู้สึกดีใจตั้งแต่วันทีมงานโทรไปแล้ว
เขาจะโทรกลับมาอีกไหมเนาะอย่างนี้

ผมก็ขอเป็นตัวแทนของทางรายการและทีมงานของน้องนะครับป้า

ที่เห็นว่ารายการของเราก็คือความหวังและก็กำลังใจของป้า

ชุครับที่มารายการของเราวันนี้ถ้าเกิดว่าได้ทุนไปต่อชีวิต

ป้าอยากรวมไปทำขาเทียมอันใหม่เนี่ย
แล้วก็ป้าก็จะมาขอทางรายการเกมต่อชีวิต
ขอเผื่อขาเตรียมเพื่อพี่สาวสักกัน
พอเขาเดินแล้วเขาก็เลือดออกอะ
ตอนนี้ไม่ได้ขายของมาประมาณสี่เดือนแล้วห้าเดือนแล้ว
ไม่มีขาวอเกอร์ก็พัง
มันไม่สะดวกทุกอย่างเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวให้เราได้ยินกัน
พวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
และวันนี้เกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
มีภาพถ่ายของครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกครับ
ผมเชื่อนะครับว่าภาพถ่ายของครอบครัวจะเป็นภาพแห่งความทรงจำที่งดงาม
ขอให้มีรอยยิ้มและมีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะ

คุณผู้ชมครับกำลังใจจากครอบครัวคือพลังอันยิ่งใหญ่
ที่ทำให้ป้าชุลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
และวันนี้นะครับครอบครัวของป้าชูจากจังหวัดกาญจนบุรี
จะจับมือกันสู้เพื่อพิธีโจทย์ให้ได้ทั้งสี่ข้อ
สะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุด
แล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ข้อละ ห้าพัน บาทแบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อ
และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตาม
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน วันนี้
พอดีมันมีเกมครอบครัวอยู่หนึ่งเกม
แต่ครอบครัวตอนนี้เหลือสามชีวิตด้วยกันนะคุณผู้ชม
ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะ

ทุกคนร่วมแรงแทนป้าหนูเพียนกันหน่อยนะ

ถ้าพร้อมอย่างนี้จะส่งใครมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

โอ้เอกมัยบางบอนเชิญเลยครับ
คำถามนะครับมีด้วยกันสี่เรื่อง

แล้วเดี๋ยวเรื่องที่เหลือนะครับค่อยว่ากัน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งน้ำตกเอราวัน
เรื่องที่สองขนมหวานไทย
เรื่องที่สามสมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่สี่เข้าวัดทำบุญ

เรื่องน้ำตกเอราวันครับ

คุณผู้ชมครับน้ำตกเอราวันเป็นน้ำตกที่สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงมาก
โดยผ่าชั้นที่เจ็ดเนี่ยมีน้ำไหลลงมาคล้ายกับเสียนช้าง ครับ

ช้างเอลวันจึงเป็นที่มาของชื่ออุทยานแห่งชาติเอราวันนั่นเองนะฮะ
ซึ่งก่อนที่จะเรียกว่าน้ำตกเอราวันเนี่ยน้ำตกนี้ก็เคยมีชื่อมาก่อนอีกเหมือนกัน
เออไม่รู้ว่าจะเคยได้ยินมาบ้างหรือเปล่า
เอาแล้วมันคือคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้ำตกเอราวันมีชื่อเดิมว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำตก

ตัวเลือกที่สองน้ำตกสลอบลุ่มสุ่ม
ครับบอกตรงๆเลยไม่เคยได้ยินชื่อน้ำตกทั้งสองชื่อนี้เลย

ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำตก สะด่องม่องล่าย
ที่เดาเป็นตัวเลือกที่หนึ่งชอบตรงชื่อครับที่ตรงสะดองครับ

คิดว่าน่าจะเป็นชื่อนี้ครับเดาชื่อนี้เลย
แล้วก็คนจังหวัดกาญจนบุรีบอก
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ว่าตัวเลือกที่หนึ่งน้ำตกสะดองม่องล่ายซึ่งเป็นคำตอบที่ เอกถึงกับต้องเดาเพราะชื่อน้ำตกก็แปลกและไม่เค
คุ้นหูเราไปลุ้นกันครับว่า
น้ำตกสะด่องม่องไล่
น้ำตกเอลวันเดิมชื่อว่าน้ำตกสะด่องม่องไล่
เพราะมาจากลำห้วยม่องล่าย
ซึ่งเป็นต้นน้ำของน้ำตก
ที่เกิดจากยอดเขาตะม่องไล่จังหวัดกาญจนบุรี

รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่สุทัศน์นะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่สุทัศน์
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
เรื่องขนมหวานไทย
สมาชิกในครอบครัว

แม่ถนัดเข้าวัด เข้าวัดทำบุญครับ
ขอเชิญแม่สุทัศน์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เห็นบอกว่าถ้าป้าทัศน์อยู่บ้านนี่ก็จะเปิดทำ

สาธุนะครับโมทนาบุญด้วยนะครับ

ณวันที่เราไปถ่ายทำรายการอยู่เนี่ย

ก็คือเดือนพฤษภาคม
ไม่รู้ว่าป้าทัศน์ได้เปิดดูปฏิทินวันพระ

ของเดือนพฤษภาคมนะฮะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้

วันพระในเดือนพฤษภาคมนี้
มีทั้งหมดกี่วัน
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่วัน
ตัวเลือกที่สองห้าวัน

ตัวเลือกที่หนึ่งมีสี่วันค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่วันครับ
ปกติจะดูวันพระปฏิทินทุกเดือน
ที่ตอบสี่วันก็เพิ่งเปิดดูนั่นแหละ

ข้อนี้ดูป้าทัศน์จะมั่นใจมาก
ขอให้ป้าทัศน์ตอบถูกด้วยนะครับ

วันพระในเดือนพฤษภาคมนี้มีทั้งหมดนะครับ

ตรงกับวันวิสาขบูชา

และวันจันทร์ที่สามสิบครับ
รวมทั้งหมดคือสี่วันด้วยกันครับ

ครอบครัวป้าชุจากจังหวัดกาญจนบุรีตอบไปแล้ว

แล้วนะครับตอนนี้ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท เอาล่ะป้าจ๋ายังไม่หมดหน้าที่ครับ
เหลืออีกหนึ่งท่านด้วยกันคงต้องเลือกแล้วล่ะ

ก็คือเรื่องขนมหวานไทย

ขอเชิญป้าชุมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ในบ้านเราสนิทกับใครมากที่สุดเอ่ย

ตอนนั้นก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายทำนะ

แล้วตอนที่ทีมงานไปถ่ายทำนะครับ

ทีมงานจะเรียกให้ทุกคนในครอบครัวนะครับ
มาถ่ายรูปพร้อมกันเห็นไหม ใช่

เรามอบให้ไปแล้วคุณผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับ

จากภาพถ่ายในครอบครัวนี่แหละ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คุณยายสาลีชูมือข้างใด
ตัวเลือกที่หนึ่งชูมือขวา
ตัวเลือกที่สองชูมือซ้าย
ที่ถามอยู่ก็คือคุณยายนี่แหละ

เรามอบไปแล้วแล้วป้าก็นั่งดูด้วยนะ

คุณยายดูอยู่หรือเปล่า
จำได้ไหมว่าชูมือไหน
เพิ่งดูรูปครอบครัวไปเมื่อช่วงที่แล้ว
แล้วป้าชุจะจำได้ไหมล่ะครับว่า
คุณยายสาลี่ชูมือข้างไหน

ตัวเลือกที่สองชูมือซ้าย
ตัวเลือกที่สองชูมือซ้าย

ยาย ยายชูมือซ้ายหรือมือขวา

แต่เรามีรูปเป็นหลักฐานไว้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นคำตอบมันอยู่ในรูปแล้วนะครับ
ตัวเลือกที่สองชูมือซ้ายเป็นคำตอบที่
ถูก ถูก

ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก

คุณยายชูมือซ้ายนะครับ

มีภาพบรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะครับ
เอาล่ะครอบครัวป้าชุจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

สามข้อถูกทั้งสามข้อตอนนี้ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หนูจำได้นะ ว่าแม่ชูมือซ้ายแม่ หนูตอบถูกแล้วนะ
ตอบไปแล้วสามข้อนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียวเลยเรายังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ
ช่วงหน้าต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าครอบครัวของป้าชุ
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับ
กล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
ยังอยู่กับเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้ตอนนี้
ห้าพันบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกันนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีสะสมเงินทุนเพิ่มอีกห้าพันบาท
รุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของป้าชุด้วยนะครับ

นอกจากขายหมูกระจกแล้วครับ
ก็ยังมีอะไรนะไข่ต้มลูกชิ้น

แล้วน้ำจิ้มนี่คือเราทำเองไหมหรือว่า

มาต่อชีวิตในเกมนี้ครับ

โอ้ป้าชูเชิญเลยครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มันมีลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นปลา

เชิญป้าสุทัศน์มาเป็นผู้ช่วยเลยครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เสียบลูกชิ้นอย่างละยี่สิบไม้
ภายในเวลาสามนาที
วันหนึ่งป้าเสียบลูกชิ้นประมาณห้าสิบไม้
ข้อนี้ไม่ยากสำหรับป้าหรอก

ไม้หนึ่งจะมีสี่ลูกด้วยกัน ค่ะ
เดี๋ยวพอครบตามจำนวนแล้ว

เอกจะวิ่งมาตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะครับ

อย่าประมาทไม่ได้นะสามนาทีแป๊บเดียวเองนะ

วิธีการแยกเอาไว้กลุ่มละห้าไม้นะครับก็จะดูง่ายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว

สิบเอ็ดนะป้า สิบสอง เกินครึ่งทางมาแล้วเอ้า
ป้าชูป้าทัศน์สู้นะครับ

เป็นเรื่องง่ายนะแต่จริงพอทำเขาจริงมันมีเวลามาเกี่ยวเนอะ

จากที่เราดูด้วยสายตาคิดว่าทำได้ไหม
ได้ครับ ป้าได้ไหมป้าชุ ได้
อย่างละยี่สิบไม้นะครับรวมแล้วเป็นสี่สิบไม้
ลุ้นกันว่าป้าชุทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีห้าสิบหกวินาที
ครอบครัวป้าชูนะฮะจากกาญจนบุรีตอบไปแล้วสี่ข้อถูกทั้งสี่ข้อ
ได้รับทุนสะสมวันนี้นะครับ
หมดเลยสี่ข้อสองหมื่นบาท

เรายังมีเงินทุนสะสมเพิ่มให้อีกนะครับ

ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าครอบครัว
ของป้าชุนะครับจากกาญจนบุรี
เงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้ดวงล้วนและโชคล้วนนะครับ

วันนี้ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องลุ้นล้านครับ

เคยซื้อลอตเตอรี่อะไรแล้วโดนบ้างไหมถูกไหม?

หมุนยังไงก็ได้ให้ออกมาเป็นเกมต่อชีวิตแบบนี้

คว้าเงินล้านกลับบ้านได้หรือเปล่ากับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ถ้าพร้อมแล้วหมุนครับ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้าน
แสน

กล่องโบนัส

สองกล่องแล้วครับอีกแค่สอง

เลยมาลุ้นกันครับ
กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะ
ครับ สองพัน บาทกล่องโบนัสหมายเลขสอง
หนึ่งพัน บาทกล่องโบนัสหมายเลขสาม สามพัน บาทและ
ล่องโบนัสหมายเลขสี่ สามพันบาทครับแต่วันนี้

กล่องด้วยกันนะครับครอบครัวของป้าชู้จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ได้รับโบนัสทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ เก้าพัน บาท
และได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสม สองหมื่น บาทรวมทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพัน บาท ป้าชูผมทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ป้านะครับ เพราะในวันนี้นะครับที่ป้ามาเนี่ยถึงแม้ว่าป้าจะมีอาการที่ไม่ครบ จ้ะ
ครับแต่ป้าสู้เหลือเกินคุณผู้ชมครับผมได้รับพลังจากครอบครัวของป้าชุ
แล้วผมก็หวังว่าเรื่องราวของป้าชุ
จะทำให้คุณผู้ชมลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวป้าชูครอบครัวนี้
ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

และวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ผมขอให้มีแต่สิ่งดีที่เป็นมงคลเข้ามาในครอบครัว
ขอให้สุขภาพแข็งแรงและคุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทุกวันนี้ผมก็มีห่วงอยู่หลายอย่าง
น้องไอซ์พ่อแม่เขาไม่ต้องการครับ
ผมก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่อายุได้เดือนกว่าๆแล้วครับ
เขามีความพิการติดตัวมาครับ

มีโรคหัวใจใช้ได้แค่ห้องครึ่ง
คือยี่ประมาณยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะ
แล้วเป็นโรคไตโรคตับปอดสารพัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย